ไทยรัฐร่วมประสบกนิกรไทยส่งใจสู่ฟ้าอาลัยพ่อ
เชิญคนไทยร่วมเป็นส่วนหนึ่งของบันทึกประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญของแผ่นดินไทย
ด้วยการพิมพ์พระบรมชายาสาธิสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้า
จากผลงานของสุดยอดศิลปินระดับประเทศ
ให้ประชาชนชาวไทยได้เก็บไว้เป็นที่ระลึก
พร้อมเนื้อหาพิเศษในรูปแบบแสง สี เสียง และสื่อประสม
ผ่านแอปพลิเคชันไทยรัฐ เอ อาร์
พบกับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐโครงการพิเศษ
ฉบับวันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สอง
ติดตามได้พร้อมกันที่แผงหนังสือทั่วประเทศ
สำหรับผู้สนใจในเขตกรุงเทพและพื้นที่ใกล้เคียง
สามารถสั่งผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ แมน